เรื่องอุบัติเหตุบนท้องถนนค่ะมีหลายเหตุการณ์เลยนะคะ
เราไปดูที่สุพรรณบุรีกันก่อนค่ะ
ถ้าเราเห็นจากคลิปเนี่ยนะคะคุณผู้ชมกระบะคันสีขาวเนี่ย
ก็พยายามจะ หลบอะค่ะ หลบขึ้นฟุตบาทแล้วก็ยังไม่พ้น
นี่แหละค่ะฟอร์จูเนอร์นี่ไปทับท้ายรถอยู่ดี
แต่เหตุการณ์นี้โชคดีที่ไม่มีใครเป็นอะไรมากค่ะที่วัดโค้งวัดอู่ยา
ฟอร์จูเนอร์แหกโค้งแล้วข้ามเลนมาค่ะเนี่ยกระบะเข้ามาทางของเขา
แล้วเขาเห็นแล้วแหละนะคะเพราะว่ามันอยู่อีกเลนหนึ่ง
ก็พยายามจะเบี่ยงหลบแต่ไม่ทันนะคะนะคะ
คนขับฟอร์จูเนอร์คันนี้ก็คือลุงสง่าอายุหกสิบปี
บอกว่ากำลังขับรถกลับบ้านแล้วพอมาถึงโค้งเนี่ย
เสียหลักคุมไม่อยู่ค่ะรถก็เลยพุ่งข้ามเลนอย่างที่เห็นในคลิปนี่แหละค่ะ
ก็ต้องไปกับตำรวจนะคะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
อันนี้คือเหตุการณ์แรกที่กาญจนบุรี
ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์เดี๋ยวเรามาดูคลิปกันค่ะ

ถ้าเป็นมอเตอร์ไซคันนี้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคะ
เพราะว่าก็มาตามทางแล้วก็มาช้าด้วย
ไม่ได้มาเร็วด้วยนะคะแต่ว่าเนี่ยค่ะ
สุดท้ายจบแบบนี้นี่คือเหตุการณ์ตอนประมาณสิบเอ็ดโมง

มอเตอร์ไซค์ก็เสียบคาอยู่ใต้ท้องรถ
คนเจ็บเนี่ยเป็นผู้หญิงนะคะขี่มอเตอร์ไซค์อายุสี่สิบเก้าปี
คนขับรถกระบะบอกไม่ได้ตั้งใจมองไม่เห็น
ซึ่งเดี๋ยวตำรวจต้องดูกล้องวงจรปิดค่ะ
ว่าตกลงใครผิดใครถูกแล้วเดี๋ยวก็ดำเนินคดีต่อไปเนี่ยค่ะ
โอ้โหคนขี่มอเตอร์ไซค์นี่บาดเจ็บต้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
อันนี้คือที่ยะโสธรนะคะ
อีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะที่กาญจนบุรีเหมือนกันนะคะ
กระบะเสียหลักข้ามเลน แล้วไปชนกับมอเตอร์ไซค์

คือในรายงานเนี่ยคือกระเด็นนะคะ
แล้วสุดท้ายมอเตอร์ไซค์ก็ถูกกระเด็นฉี่ออกมา
คนขับเนี่ยกระเด็นแล้วก็มาเสียชีวิตตรงหน้าร้านยางนี่แหละค่ะ
เหตุการณ์นี้คือบนถนนสายพนมทวนอู่ทอง
ตำรวจกู้ภัยทีมแพทย์ไปถึง
ก็พบว่าตรงหน้าร้านขายยางกระบะคันก่อเหตุอยู่ข้างทาง
ใกล้ก็เจอมอเตอร์ไซค์พุ่งอัดอยู่กับหัวพ่วงของรถสิบล้อค่ะ
มีผู้เสียชีวิตคือนายจารุกิจนะคะ
เป็นนักศึกษาฝึกงานของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งในย่านนั้นค่ะ
ประสบอุบัติเหตุอย่างที่เราเห็นในกล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะ
รถมอเตอร์ไซค์กระเด็นลงมาเลยนะคะ
คือคนขับรถกระบะเป็นผู้หญิงชื่อคุณสุมาลี น้ำตาคลอเลยค่ะ
แล้วก็เล่าบอกว่าจะไปทำธุระที่อู่ทอง
พอมาถึงตรงนี้เจอรถตัดหน้าก็หักหลบ
แล้วก็เสียหลักพุ่งข้ามเลน
ก็ยืนยันว่าไม่มีเจตนาให้เกิดเรื่องแบบนี้
เสียใจมากเดี๋ยวหลังจากนี้จะไปขอขมาผู้ตายด้วยตัวเองค่ะ